ถูกต้องเข้าวัดเสร็จปุ๊บเราก็เหลือบดูเลขค่ะ
เอาละค่ะอย่ารอช้าตามมาเลยนะคะ
คนแรกเริ่มกันที่สองนักแสดงตลกอารมณ์ดีสายบุญ
อาถั่วแล้วแล้วก็พี่เชษเชิญยิ้มจ้า
เมื่อวานนี้นะคะจับมือกันเข้าวัดสว่างอารมณ์

แล้วก็นำแผ่นทองแผ่นเงินแผ่นนาค
ให้หลวงพ่อแป๊ะลงยันในแผ่นค่ะ
แล้วก็นำมาหล่อหลอมเป็นชนวนมวลสาร

จริงที่วัดคลองโครนจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะทั้งคู่ยังให้หลวงพ่อแป๊ะลงยันเปิดฟ้าเปิดดินเปิดบาดานหลังมือค่ะ
เพื่อเปิดมงคลชีวิตแล้วก็เส้นวาสนาหยิบจับอะไรจะได้เงินทองงอกเงยไปหมดค่ะ
พร้อมกับเจิมที่หน้าผากนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยดูตามภาพได้เลยค่ะ
จากนั้นก็ถึงเวลาของพวกเรา
เราได้ของเป็นสิริมงคลหมดแล้ว

แต่ระหว่างจุดนั้นมันเกิดเรื่องราวเกิดขึ้นจะเป็นยังไงไปชมคลิป
หาม ไม่รู้จะซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกก็ต้องหามกันละ
เอาละค่ะคุณพี่ค่ะ
มัวแต่แซวกันจะได้เลขไหมนะคะ

ของอาถั่วแระนะคะก็คือ
ห้าแปดหนึ่ง ของพี่เชษเชิญยิ้มได้ แปดเก้าแปด นะคะ
แล้วคุณผู้ชม ห้าแปดหนึ่ง ดิฉันจดไว้
เมื่อวานนี้ไงพี่อรชรน่ะ

คล้ายกัน ใช่กลับกันหนึ่งหนึ่งอยู่ตรงกลางสลับกันนิดหน่อย
ช้อนเลขเขามันค่อนข้าง มันเลือนไง
เออจดไว้นะคะจดไว้พร้อมกันเลยค่ะ
ใช่ยังมีอีกนะ
ของพี่เชษเขาได้แปดเก้าแปดใช่ไหมแม่ ใช่จ้ะ

ลูกทุ่งสาวโบซุปเปอร์วาเลนไทยกันบ้างดีกว่า
บอกแล้วนะคะว่าเชื่อแล้วก็ศรัทธาเรื่องการมูเตลูแบบขั้นสุดไม่หยุดที่อะไรแล้ว
ไม่เคยล้วงลูกปิงปองไม่เคยล้วงเลขมาให้เรา
นี่เป็นครั้งแรกของน้องที่ล้วงมาให้เรานะจ๊ะ
เลขที่ออกเลขที่ได้ก็คือ
แปด ศูนย์ สี่ แปดมาแปดมาเออเขามีชุดแปด แปดมา

ก็ถ้าใครเห็นตัวเลขก็ขอให้หมานเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ต้องแล้วค่ะจากน้องโบมาต่อกันที่นักร้องสาวสุดฮอตยุคเก้าสิบของดิฉันบ้างดีกว่า
พี่จอยทีสเกิร์ตคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าพี่จอย

พี่จอยเนี่ยเขาเป็นสายมูตัวแม่เหมือนกันคุณผู้ชม
ล่าสุดไปไหว้ขอพรพ่อปู่มุจรินที่พระธาตุบังพวน
กับอาจารย์วินไทยที่ตัวเองนับถืออยู่

อยู่ดีคุณผู้ชมระหว่างที่ร่ายรำอยู่เนี่ย

รำขึ้นมาเองแบบที่ไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวเลย
คนที่อยู่ในทริปเนี่ยต้องหาผ้าถุงมาให้พี่จอย
เพื่อที่จะนุ่งแล้วก็รำถวายพ่อปู่มุจรินค่ะ
คือตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะ

บอกว่าเชื่อว่าพ่อปู่เนี่ย
น่าจะอยากเห็นพี่จอยรำถวายให้ท่าน
คือการรำเนี่ยจริงพี่จอยไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะ
งานบุญแบบนี้คุณผู้ชมเห็นพี่จอย
ร่ายรำถวายองค์พ่อปู่มุจรินแบบนี้

มาค่ะดูขันน้ำมนต์ในพิธีไหว้ขอพรกันหน่อยคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไร
เลขที่ชัดก็คือเลขหกแต่มันก็อาจจะกระดกเป็นเก้าได้นะพี่แจ๊ค
หกหรือเก้าแล้วอีกสองสองเส้นที่ เหมือนเลขไทยอะพี่ เหมือนเลขแปดไทย
ใช่เราเหมือนว่าเลขสองแล้ว หรือมุมขวาบนเป็นเลข
มีหกแล้วพอมองเป็นเลขห้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เห็นเป็นเลขอะไร
ว่าแล้วนะคะขออนุญาตทักทายคุณยายมาริลีนนะคะ
บอกว่าย้อนกลับไปเมื่อสักครู่ข่าวอาโทแลค่ะ
ยายบอกว่าเห็นตัวเลขที่อาจารย์แป๊ะเขียนคือ
ไม่รู้คุณยายอาจจะสังเกตช่วงจังหวะที่แบบว่าเนี่ยค่ะ
เนี่ยที่เขียน จริงเป็นเลขอะไรล่ะพี่แจ๊ค

เราเรานำเสนอแต่เลขทูป แต่ว่าคุณยายเขาตาดีใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงแปด หกแล้วก็เก้าโอ้ยขอบคุณคุณยายมากแจ๊กกะลินจะได้จดไว้แล้วแปดมา นี่ไง
๐๘๖นี่ไงแปะ

ทรงเซ็นชื่ออะไรแล้วก็แบบว่าตีเป็นตัวเลขได้